ทีนี้เวลาฝนตกแน่นอนค่ะมันจะต้องมีเรื่องของการตากผ้าถูกไหม
เราก็ต้องรีบเก็บผ้าคุณผู้ชมอย่างที่เชียงใหม่เรานำเสนอข่าวไปแล้วว่าฝนตกหนัก
คุณผู้ชมมีคนนึงเขาตากผ้าไว้แล้วออกไปทำงาน
แต่ทีนี้แหมใครจะไปรู้ว่าบ่ายๆฝนตกหนักดูสิคะนี่คือโชคดีมากๆเพราะอะไร
มีพนักงานมาส่งจดหมายส่ง พัสดุนี่เขาช่วยให้นะเลื่อนราวตากผ้าไปหลบฝนให้อ่าฮะ
นี่เขาอยู่นอกรั้วบ้านนะแต่เขาก็เข็นราวตากผ้า ยื่นมือเท่าที่จะยื่นได้
ให้เจ้าของบ้านเขา ดีจังเลย ดูสิมันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักที่ดูแล้วก็อมยิ้มนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดค่ะซึ่งเขาเขียนบอกว่าขอบคุณพี่ไปรษณีย์สารพีครับ
พี่มีน้ำใจมากๆอุตส่าห์มาส่งของให้เราเห็นฝนตกยังจะช่วยขยับราวผ้าหลบฝนให้
ชื่อว่าคุณสุพลภูริถิติพัฒน์อายุ สี่สิบ ปีนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้ บ่ายเมื่อวานนี้ฝนมันตก
แล้วกลางคืนก่อนเนี่ยผมมาซักผ้าไว้แล้วแล้วก็ตากไว้ที่หน้าบ้านริมรั้วแบบที่เห็นนั่นแหละ
มีคนอยู่บ้านพอตอนบ่ายเนี่ยฝนมันก็ตกลงมา
แล้วก็มีพี่บุรุษปรายศนีย์เนี่ยนำพัสดุที่สั่งของออนไลน์เนี่ย
ส่งให้ที่บ้านก็พี่บุรุษปรายศนีย์เนี่ย
เขาก็เลยช่วยไงคะดันผลักราวตักผ้าจากหน้าบ้านเนี่ย
มันเลื่อนเข้ามาในที่ร่มในหลังคาใต้หลังคาหน่อย
กลัวว่าฝนจะสาดเสื้อผ้าที่ตากดูสิตากไว้เต็มราวเลย
นั้นก็ต้องเริ่มซักแล้วก็ตากใหม่นะคะเอาฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ
พอดีเราเปิดเจอเห็นอ้าวราวผ้าเราเขาเหมือนฝนมันทำท่าจะตกอะครับ
เขาก็เลยขยับราวผ้าให้เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็
รู้สึกประทับใจครับก็ปกติแล้วก็คือเขาจะปล่อยเลยไปก็ได้นะครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่เขายังใส่ใจกับเราก็เลยรู้สึกประทับใจ
กับบุรุษปริศนีย์น้องคนนี้ครับ ก็ อยากจะฝากขอบคุณเขายังไงบ้าง
ก็ฝากขอบคุณ บุรุษปรายศนีย์ท่านนี้นะครับว่าขอบคุณมากครับ
ที่ไม่ทำให้ผมต้องซักผ้าใหม่อีกรอบก็น่ารักดีครับ
น่ารักจริงเอาจริงนะใจเขาใจเราอะ
คือปรายศนีย์เขาก็รู้แหละว่าไม่งั้นมันก็อาจจะต้องเหนื่อยซักใหม่อีก
มีน้ำใจช่วยเหลือเล็กน้อยได้ก็ช่วยกัน
คือเห็นแล้วก็ไม่นิ่งนอนใจนะก็ช่วยเขาหน่อยแล้วกันนะ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ยากก็ผลักราวนี้เข้าไปนะฮะ
แต่เขามีความพยายามเหมือนกันนะในการจัดระเบียบราวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเขาก็เลยเจ้าของบ้านเนี่ยเขา
น่ารักนะฮะขอบคุณน้ำใจของคนไทยแบบนี้นะครับ